ติดตามความคืบหน้าคดีที่ชาวต่างชาติฆ่าหันศพภรรยาตัวเองนะคะ ครับ
ล่าสุดตำรวจสภคลองลึกจังหวัดสระแก้วร่วมกับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสาม ค่ะ
ไปจับตัวไว้ได้แล้วนะคะเป็นชายชาวโปแลนด์ชื่อลาโกด้าฟิลิปโปแจนเจอร์ซี่
อายุยี่สิบห้าปีคนนี้ค่ะ
จับได้ตอนที่เดินเท้าอยู่หน้าโรงแรมบอเดอร์หน้าด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ
กำลังจะข้ามด่านพรมแดนออกไปกัมพูชาอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจไปรวบมาไว้ได้แล้วก็นำตัวไปสอบสวนที่จุดตรวจ
กองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสามศูนย์สอง ด่านพรมแดนอรัญญประเทศค่ะ
ตรวจสอบก็พบพาสปอร์ตแต่เจ้าตัวยังคงปฏิเสธและไม่ยอมให้การ
จากแนวทางการสืบสวนเนี่ยรู้มาว่าผู้ชายคนนี้
เขาเหมาเรียกรถแท็กซี่แบบเหมาทั้งวันนะคะ
ที่เมื่อกี้นี้เราได้คุยกับพี่แท็กซี่ใช่ไหมที่เราเล่าไป
ว่าขอเหมาให้พาไปบ่อนพนันในกรุงเทพ
แต่สุดท้ายก็มีการกลับไปเอากระเป๋าแล้วก็นั่งคันเดิมนี่แหละ
ให้แท็กซี่ไปส่งถึงที่อรัญญประเทศสะแก้วอะค่ะ
ทีนี้จังหวะที่ขึ้นไปบนห้องพักเนี่ย
แท็กซี่เนี่ยเขาลงจากรถมาบอกวินมอเตอร์ไซค์บอกให้ไปแจ้งรอปภคอนโดหน่อย
เพราะผู้ชายคนนี้เหมือนคุยกับเขาผ่านทาง
เหมือนเหมือนแอปให้แปลภาษานอกจากอังกฤษเป็นไทยทำนองว่า
ให้ช่วยขึ้นไปหั่นศพหรือทำความสะอาดแฟนสาวหน่อย
วินเขาก็เลยเดินไปบอกรอปภให้ขึ้นไปตรวจสอบ
แต่ว่านิติบุคคลยังไม่ทันได้แจ้งตำรวจขึ้นไปดูนะคะ
แล้วก็เป็นจังหวะสวนกันพอดีรอปภขึ้นไป

แล้วก็ขึ้นแท็กซี่คันเดิมนั่นแหละออกไปค่ะ
แล้วนิติคอนโดไปเปิดห้องพักก็เลยเห็นว่าอ้าว

แกก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะที่เขาให้เราแปลภาษาให้เราดูว่า
เขาบอกให้พาไปบ่อนแล้วก็อยากเล่นคาซิโนเลย

นู่นจะข้ามไปทางฝั่งกัมพูชาแล้วนะคะ
บรรยากาศที่สถานีตำรวจนครบานวัดพระยาไกร
ตำรวจเชิญนิติบุคคลของเจ้าหน้าที่คอนโด

เพราะเป็นคนที่ได้รับแจ้งให้ไปตรวจสอบห้องหมายเลขเจ็ดศูนย์

ตำรวจเรียกมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผู้ตายและผู้ก่อเหตุ

และยอมรับว่าทั้งคู่เป็นลูกบ้านของคอนโดจริงค่ะ

กำลังเดินทางมารับตัวผู้ชายคนนี้ไปดำเนินคดีนะคะ เป็นผู้พักอาศัยที่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเบื้องต้นขออนุญาตนะคะเพราะว่าให้การไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอขออนุญาตนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้เดินออกมาจากห้องกี่วันแล้วอะคะ อันนี้เดี๋ยวถามที่ตำรวจได้เลยค่ะ